ก็ ขอสารภาพว่าจริงแล้วโมเองอะค่ะก็
จริงแล้วก็ไม่อยากให้คนทุกคนคิดแบบนี้นะแต่ว่าโดยโดยส่วนตัวของโมเนี่ย
คิดว่าเงินมันเป็นจำนวนเยอะมากที่แต่ละหน่วยงานรับบริจาค

ถ้าเกิดเราบริจาคแต่จำนวนเงินไป

เราไม่รู้หรอกว่ามันได้มากหรือได้น้อย

เราลงไปเองดีกว่า เพราะว่าเราก็

สิ่งของหรือเงินทองหรืออะไร

ด้วยปากของเราเองด้วยความเป็นเราเอง

รู้สึกว่าเออชีวิตมันมี

ไม่มีการพูดคุยตรงนี้มันเป็นสิ่งที่โอนกันไม่ได้ อย่าแย่งกันพูดสิ
โจโจ โจเราเป็นกระเทยเราต้อง เราเราเป็นผู้ชายเราต้องให้ผู้หญิงพูดก่อนพี่ฟิกว่าไงคะ พอลงไปตรงนั้นได้ได้ พอลงไปตรงนั้นได้ได้เห็นบรรยากาศแล้วความได้เป็นยังไงบ้าง จริงๆแล้วตั้งตั้งใจว่า

ในภาพที่เราเห็นถึงแม้มันจะสะเทือนใจ

เราตั้งใจที่ว่าเราอยากจะ ไปแล้วทั้งที
เราอยากจะมีความสุขแฮปปี้ให้เขาเห็น

เขามีกำลังใจที่ดี

ถ้าเราลงไปแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยน่าสงสารจังเลยนะ
คุณป้าหนูหนูเห็นแล้วหนูจะร้องไห้
มันยิ่งพากันให้จิตตกกันไปใหญ่ ก็เลย

ที่เรารู้สึกว่าเราแบบ เออ มันแบบมันแย่นะ แต่ว่าแต่ว่าต้องสู้อะ Feedback จากแต่ละคนจากคนที่เขาได้รับของจากเรา อุ้ยแต่ละคนน่ารักมากๆเลยค่ะอ่าพี่ป้าน้าอาชาวใต้คือแต่ละคนก็เราให้คือสิ่งหนึ่งที่สิ่งหนึ่งที่เห็นเห็นเลยนะคะว่าว่า

แต่เขาได้ให้เรามาเยอะเหมือนกันคือกำลังใจ
เขาให้มาเนี่ยคือแบบน่ารักมากคือเขาก็อวยพรเราแล้วเขาก็ขอบคุณเราที่แบบเราเห็นความสำคัญของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

จะลงไปอีกไหมต้องดูก่อนค่ะว่าคุณพ่อไหวหรือเปล่า
ถ้าคุณพ่อไหวแล้วก็น้ำท่วมยังไม่ดีขึ้นก็ลงไปแน่นอน
แต่ว่าตอนนี้ได้ข่าวว่าน้ำบางที่ก็เริ่มลดแล้วต้องอาจจะหาพื้นที่ใหม่ที่คนยังเข้าไปไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับคนที่ประสบภัยอยู่แล้วมันก็ยังมีไม่มีวี่แววว่าน้ำจะลดหรืออะไรแบบนี้

จริงแล้วก็มันก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่เกิดขึ้นกับประเทศไทย
แต่ว่าโมอยากจะให้ทุกคนแบบคิดในแง่ดีว่าในทุกความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่
สิ่งที่เราได้เห็นก็คือเวลาเกิด ช่วงเวลายากลำบากเราจะเห็นน้ำใจ
เราจะเห็นความรักของคนในครอบครัวแล้วก็เห็นในน้ำใจคนไทยที่ไม่เคยทิ้งกัน
กันเป็นอย่างดีค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ โมก็ไม่เชิง
ไม่พอใจนะคะโมไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้แบบโกรธหรืออะไร
ทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รูปคู่นี่เจอกันที่เชียงใหม่ค่ะ

โมงก็ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรคะ
ไม่ใช่ดาราดังหรืออะไรที่จะมาเล่นตัว

หรืออะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ
ไม่สนิทเลยค่ะไม่ไม่รู้จักกันมาก่อนหน้านี้

โมก็ถามเขานะคะว่าแท็กทำไมเพราะว่า

เขาไม่รู้เขาไม่ได้เป็นคนแท็ก
ไม่รู้มันไปเด้งได้ยังไง

แล้วก็เพื่อนก็บอกแต่ว่าคือ
แต่ว่ามันก็ไม่เกี่ยวกับโมอยู่ดี
เพราะว่าในส่วนที่เขามีประวัติมา

ตรงนั้นเนี่ยโมไม่ได้เป็นคนที่เดือดร้อน
แล้วก็ส่วนปัจจุบันที่โมกำลังเผชิญอยู่นะคะ

โมคิดว่าโมจัดการได้โมคุยได้

ค่ะโมบอกแล้วว่าโมไม่ได้พร้อมที่อยากจะมีใครเลยค่ะ

ไม่ได้ยินคำถามไม่ชัดเลยค่ะ
อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณเลยค่ะ

เราไม่มีทางรู้ความจริงเลยว่าเขาคิดอะไรอยู่
เพราะว่าโมก็ถามเขาว่าแท็กทำไม

ไม่ได้แท็กนะคะแต่เอาแท็กออกให้ด้วย
ทีนี้เราก็ไม่สามารถรู้เลยว่าความ

เราบอกแล้วว่าโมไม่ได้โกรธได้เกลียดเขา

เรารู้จักเพิ่มเรารู้จักคนเพิ่มคนนึงอะค่ะ

ไม่ได้มีช่องทางที่จะทำงานด้วยกัน
ไม่ได้มีอะไรทำนองนั้น

เขาบอกแล้วว่าเขาไม่ได้แท็กแต่แรก

อยู่ ค่ะ คือถามว่านี่คือเธอแท้แน่ๆใช่ไหมที่คุยกับฉัน
ตอนอะไรอยู่

หรือว่าทั้งหมดตลอดเวลาเนี่ย

หรือเปล่าอาจจะเป็นคนอื่นหรือเปล่า

ใช่ค่ะ นานๆทีค่ะ ไม่หรอกค่ะ ค่ะ
ข้างหลังระวังนะคะ